เมื่อวานนี้นะคะมีงานสวดพระอภิษฐรรมคืนแรกนะคะที่วัดเทพศิรินทาวาส
ซึ่งก็มีศิลปินดังนะคะยุค แปดสิบ มาร่วมร้องเพลงให้ด้วยมากมายคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นหน้าจอนะคะก็คือพี่ฮาร์ทสุทธิพงศ์นะคะพี่จิ๊บวสุพี่ชมพูฟุตตี้นะคะ
รวมไปถึงอาวินัยพันธุรักษ์ด้วยเราไปฟังเพลงกันสักเล็กน้อยค่ะ
เพลงโอ้รักแล้วก็ทะเลไม่เคยหลับนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นหน้าจอเป็นศิลปินดาราที่มาร่วมไว้อะไรเยอะจริงนะคะ
แล้วก็รุ่นเก่านะคะก็มีอากรุงศรีวิลัยมีมีพี่สมัยพี่ตู่นันทิดาเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพไปนะคะ
และอีกหลายท่านจริงเราก็พูดชื่อไม่หมดนั่นเองนะคะ
และแม้ทุกคนจะอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียอาต้อยไปนะคะ
แต่ทุกผลงานทุกความสุขที่อาต้อยมอบให้คนรอบข้างสร้างรอยยิ้มในใจให้ได้เสมอค่ะ
ต้อยเศรษฐาคือไอดอลที่ผ่านมาเนี่ยยุคนั้นอาจจะไม่มีคำว่าเงาเสียง
พี่ชมพูบอกนะคะว่าแบบคือความประทับใจมันมีมากล้นมาก
มีช่วงหนึ่งพี่ชมพูแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วพูดไม่ออกเลยค่ะ

เมื่อก่อนไม่มีคำว่าเงาเสียง เราอยากจะร้องเพลงแบบพี่ต้อย
ไม่ใช่ร้องให้เสียงเหมือนนะแต่ร้องให้วิธีเหมือน
คือเขาร้องแล้วมันจะนัวอยู่ตรงนี้มันมีเสน่ห์มันอ่อนโยน มันอบอุ่น
เราเลยอยากร้องให้ได้ความรู้สึกแบบนั้น
วันนี้ก็คือมาบอกพี่แหละว่าถึงเวลาที่เราต้องจากกัน

คือที่พี่ชมพูหยุดไปเนี่ยคือมันจุกในใจ
คือหลังจากนั้นก็น้ำตาก็ไหลออกมานะคะคุณผู้ชม
คือบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือเศร้าใจ
ส่วนหนึ่งก็คือแบบเราจะนึกถึงย้อนผลงานเก่าของอาต้อย
ซึ่งแบบประทับใจคนไทยทั้งประเทศจริงค่ะ
ก็คือคุณอาวินัยแล้วก็คุณอาพิชัยท่านนี้นี่แหละค่ะ
ก็เปิดใจนะคะกับบันเทิงไทยรัฐว่าได้เลือกชุดสูตรสีขาวนะคะ

นี้คุณผู้ชมเป็นชุดแบบชุดโปรดเลย

แล้วก็คือคุณอาเลือกคืออยากให้หล่อจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ
ส่วนคนที่แต่งหน้าให้อาต้อยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ก็คือพี่จิ๊กนวรัฐนั่นเองคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้พี่จิ๊กให้สัมภาษณ์ก็คือตามสไตล์พี่จิ๊กนะคะ
มีแซวเล่นพี่จิ๊กบอกว่านะคะ
คือไปแต่งหน้าให้ต้อยตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ

เมื่อแต่งหน้าให้อาต้อยเสร็จพี่จิ๊กบอกว่า
เหมือนอาต้อยแกยิ้มให้ เหมือนมาขอบคุณคุณผู้ชม
แล้วก็ที่มือสองข้างเนี่ยแหละค่ะ
มือมันจีบลักษณะเหมือนแบบมอบมินิฮาร์ดให้
คือพี่จิ๊กบอกว่าคือแบบโอ้โหอาต้อยแกขี้เล่นจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตจริงค่ะ
เหมือนกับพี่ต้อยจะพูดว่าขอบคุณทุกคนนะทำ mini heart อย่างนี้ที่มือ

แล้วเราก็ดูกันใหญ่เลย เดี๋ยวถามลูกเขยได้เลยค่ะ

ด้วยความที่อาต้อยตอนสมัยที่มีชีวิตเป็นคนขี้เล่นเนี่ยแหละค่ะ
สำหรับกำหนดพิธีการศพนะคะก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด
กุมภาพันธ์ค่ะหลังจากนั้นนะคะครอบครัวก็จะเก็บศพไว้จำนวนหนึ่งร้อยวันค่ะ
แล้วก็ได้ทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพในโอกาสต่อไปนั่นเองนะคะ
ก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่เคยร่วมงานกับอาต้อยเศรษฐานะคะก็คือพี่ตุ๊กยานีค่ะ
กับรายการยอดฮิตสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเนี่ยน่าจะทันกันนะฮะ
สำหรับรายการมาตามนัดนั่นเองนะคะบอกเลยว่าวัยรุ่นยุคก่อน
แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยต้องติดตามกันตลอดเป็นรายการที่ดังมากเลย
ต้อยและพี่ตุ๊กก็กลายเป็นพิธีกรคู่ขวัญกันเลยทีเดียวในยุคนั้นนะคะ
ซึ่งพี่ตุ๊กยานีก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่เป็นพิธีกรคู่กันเนี่ยมีความประทับใจในตัวอาต้อยหลายเรื่องเลยค่ะ
ทั้งความน่ารักแล้วก็คุณอานี่นะคะเป็นคนขี้แกล้งขี้อำด้วยค่ะ
ตุ๊กบอกจำได้เลยเรื่องหนึ่งนะตัวเองเนี่ยกลัวจิ้งจกมากเลยอาต้อยรู้เข้าค่ะ
ก็เลยเอาจิ้งจกเนี่ยมาแกล้งใส่ในสูตรของเธอทั้งขำทั้งฮาน้ำตาตกกันทั้งรายการเลยนะคะ
แล้วนอกจากเรื่องน่ารักของอาต้อยแล้วพี่ตุ๊กก็ชื่นชมในความสามารถของอาต้อยด้วยค่ะ
บอกว่าเป็นคนที่มีวินัยในการทำงานเป็นเลิศคุณอานี้นะคะจำบทท่องบทเก่งมากค่ะ
แถมหลังไมค์ก็ยังเป็นพี่ชายผู้ให้มาตลอดหลายเรื่องเลยนะที่พี่ตุ๊กทราบซึ้ง
ระหว่างที่เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังก็กลั้นน้ำตาแทบไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ทำงานด้วยกันพี่ต้อยหนูชอบชุดเนี้ย เท่าไหร่ตุ๊กเท่าไหร่เท่าไหร่ หมื่นกว่า อืม
ให้เราเลย ซื้อให้ เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนใจดีมากพูดแล้วจะร้องไห้เนาะ ได้มาเยอะไหมคุณแม่ที่แบบอาเขาซื้อให้เรา
ให้ตลอดเอาลูกไปบ้านตั้งแต่เด็ก เออลูกไปเรียนเมืองนอกพี่ต้อยก็ใส่ซองให้เออแบบ เออ
เขาเป็นพี่ที่ให้จริงนะ เชื่อไหมครอบครัวเนี่ยพี่เปี๊ยกเข้มแข็ง
น้องอีฟเข้มแข็งแม้กระทั่งไอ้ตัวน้อยก็เข้มแข็ง
เขามีกำลังใจมากกว่าเราอีกแต่อย่างน้อยเขาหันหลังกลับมา
เขารู้ว่ามีเราอยู่ข้างหลัง เราอาจจะไม่ต้องพูดคำซาบซึ้ง อะไร
แต่เขารู้ว่ามีเราที่รักครอบครัวเขา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกคำพูดทุกความรู้สึกของหลายท่านนะคะ
ก็เป็นเครื่องการันตีถึงความดีแล้วก็ความน่ารักของอาต้อยเศรษฐา
ตอนมีชีวิตอยู่เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงติดตามผลงานเก่าของอาต้อยแน่นอนค่ะ
นะคะก็เมื่อวานไปร่วมงานศพก็ อดไม่ได้จริงที่จะเสียน้ำตานะคะ
เพราะว่าบรรยากาศแล้วก็ความคิดถึงอย่างที่พี่ตุ๊กยานีรู้สึกนี่แหละค่ะคือ
คือเราไม่อยากเสียใจนะคะแต่ว่าแบบความคิดถึงน่ะมันมีอยู่ในใจตลอดเลยนะคะ
มีคนรักอาต๋อยอาต้อยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ